ล่าสุดเนี่ยเป้ยปานวาดเขาเปิดเผยหมดเลย
ทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าเป้ยเนี่ยจะไม่ค่อยพูดเรื่องเรื่องแบบนี้เวลาออกสื่อ
นางบอกอย่างนี้ เพราะสุดท้ายเรามีความรู้สึกว่าสิ่งที่โฟกัสอยู่เนี่ยมันคืออะไร
นางรู้อยู่แล้วซึ่งประเด็นอย่างอื่นเนี่ยมันก็ไม่สำคัญเท่ากับลูกใช่
ตอนนี้นางก็โฟกัสไปที่ลูกแล้วก็ครอบครัว ถามว่าปิดบังลูกไหม
บอกเลยว่าไม่ได้ปิดบังเขาอยู่กับเราทุกวันนะเขารู้อยู่แล้วส่วนอักษรย่อแก๊งแตก
แก๊งแตกนะเป็นเรามีกระแตมีหนิงไหมนะนางก็บอกอุ๊ย
นางตกใจไม่ตอบว่ะนางไม่ตอบ
เดี๋ยวกูโทรหาไอ้นิงนะโทรหาไอ้นิงนะอย่าปั่นต่อนะใส่เสื้อสีชมพู

ไม่ตอบนางคงตีกันอยู่เหรอ?

ก็คนสังเกตเพราะตอนนี้ภาพก็ไม่ลงด้วยกัน

ก็ใช่ไงแต่คือพี่เป้ยไม่ไป โทรไปถามดิ

รับ ผมว่าหนิงดูอยู่ตอนนี้
เออถามเลยว่าแตกจริงหรือเปล่า

นางก็บอกขออนุญาตไม่ตอบ

คือขออนุญาตไม่ตอบอะแต่คุณเป้ยจะไม่ตอบ

อยู่ในที่ คุณก็หลีเสียงหน่อยสิ

คุณบ้าหรือเปล่าเนี่ยคุณโทรไปแล้วคุณกดวาง